ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่มีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่พื้นที่หมู่สองนะฮะ
ตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนเนี่ยก็คือคนเนี่ยบุกไปยิงนะ

แรกบอกจะเอาโอ้โหทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านเลยนะ

ด้านการประปาเนี่ย สรุปแล้วเสียชีวิตไปหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสองนะฮะ
ผู้ต้องหาก็จับได้แล้ว
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยมันมีภาพที่หลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็โอ้โห
มันทำให้เห็นถึงความรักความห่วงใยของคนที่เป็นแม่ต่อลูก
นี่ไงคุณแม่นี่คุณแม่นะฮะ
ลูกชายถูกยิงด้วย ใช่ค่ะ
แต่ลูกชายบาดเจ็บ ลูกชายเป็นประธานกรรมการประปาหมู่บ้าน
ใช่น้องสาวของชายคนนี้ก็โดนไปด้วยนะ
คือทั้งลูกชายลูกสาวโดนยิงหมดอะแต่บาดเจ็บอีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
แต่ แม่เท่าคนนี้เนี่ย วิ่งไปดูลูกเนี่ยเห็นว่าลูกถูกยิง
คือเชื่อไหมปกติเวลาเดินเนี่ยค่ะ

ใช่ก็อายุเยอะแล้วอะแม่เท่าใช่ไหม

สิบเจ็ดแล้วนะฮะนี่แบบทิ้งไม้ทงไม้เท้านี่ฮะ
คือเดินแทบไม่ไหวแต่พอเห็นว่าลูกถูกยิงบาดเจ็บคือ

วิ่งเลยอะนี่ฮะ วันนี้เราไปคุยด้วย

นะครับเราไปคุยด้วยนะ
จะได้ถามแม่เท่าว่าโอ้โห ตอนนั้นมันเป็นยังไงกัน

แต่ไล่เหตุการณ์ก่อนนะครับเหตุการณ์นี้ก็คือเหตุที่มีผู้ที่บุกไปยิง
จนคนบาดเจ็บสองแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายฉัดชัยภูมิมหาศาลอายุห้าสิบเก้าปี

สอง ส่วนผู้ที่ถูกยิงบาดเจ็บ ก็คือคนนี้ฮะหนึ่งในนั้น
นายสถิตวงค้าอายุหกสิบสองปีเป็นประธานกรรมการปราปาหมู่บ้าน
อีกคนนึงอยู่ใกล้กันชื่อนางพันธกาวงค้าอายุห้าสิบสองปี
เป็นน้องสาวของนายสถิตตอนนี้ทั้งคู่ปลอดภัยแล้วนะครับ
มือปืนที่ก่อเหตุชื่อว่านายธีรศักดิ์วงคมหรือว่านายแดงอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของร้านขายจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
หลังเกิดเหตุได้ไปมอบตัวกับตำรวจสพแม่ทานะครับ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
เบื้องต้นเนี่ยนายแดงคนนี้ครับท่านผู้ชมครับที่อยู่ตรงกลางที่ตำรวจ
นะฮะนายแดงบอกว่าเขาขัดแย้งกับกรรมการประปาของหมู่บ้าน
เรื่องน้ำปลาปลา เนื่องจากในช่วงสองสามปีหลัง
วันนี้นายแดง เขาขายน้ำอุปโภคบริโภค ขายแข่งกับประปาหมู่บ้าน

ซึ่งอยู่ใกล้กับที่ดินของนายแดง นายแดงก็ไม่พอใจกรรมการประปาหมู่บ้าน
แล้วก็เกิดปัญหาระหองระแหงกันมาตลอด
ก็ไปยิงเขาเลย มีส่งข้อคงข้อความไปแจ้งไปขู่อะไรไว้ก่อนด้วย
สุดท้ายไปยิงเขาจริงนะฮะ
ตอนที่ไปยิงเขาแล้วเนี่ยก็คือภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงที่ชุลมุนวุ่นวายมีคนเขาบันทึกภาพเอาไว้เนี่ยนะครับ
มีภาพอยู่ภาพหนึ่งคือภาพนี้ก็คือแม่เท่าท่านนี้ วิ่งไป ใช้ผ้าเช็ดเลือดให้กับลูกชายที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ลูกสาวก็ถูกยิงบาดเจ็บแต่ลูกชายแล้วดูอาการหนักมาก
แม่เท่าก็ไปนั่งไม่หนีเลยไม่ห่างเลย
หลายคนบอกโอ้โหเนี่ยฮะความเป็นห่วงของแม่ที่มีต่อลูก
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยไปคุยกับ คุณยายที่อยู่ในภาพนะครับ
นางยอดวงค้าอายุ แปดสิบเจ็ด ปี แม่ของนายสถิตที่ถูกยิงบาดเจ็บ
แล้วก็นางพันธกาด้วยถูกยิงบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
นี่ฮะวันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ คุณยายยอด ก็พาเราไปดูจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เล่าถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังตอนที่ไปช่วยลูกชาย
คุณยายบอกว่าปกติไปไหนมาไหนต้องใช้ไม้เท้าเดินนะ

นี่ฮะแต่นาทีนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงไม้ทงไม้เท้าทิ้งหมด

วิ่งไปหาลูกเลยแล้วก็ไม่กลัวด้วยว่าตัวเองจะถูกยิงตามไปด้วย

คุณยายบอกว่า ตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะใต้ยุ้งข้าว
ลูกชายนะกับนายฉัดชัยผู้ตายนายฉัดชัยนี่ก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ส่วนลูกชายชื่อนายสถิตเป็นประธานกรรมการประปาของหมู่บ้าน
เขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ที่ม้านั่งข้างบ้าน
หลังจากนั้นนายแดงหรือว่านายธีรศักดิ์ผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนเนี่ย
อยู่ดีเดินถือปืนเข้ามาหาลูกชาย แล้วก็คุยกันอยู่คุยกันไม่นาน
นายแดงชักปืนยิงใส่ลูกชายเลยกระสุนเข้าโหนกแก้มแล้วก็หันไปยิงใส่นายฉัตรชัย
ซึ่งนั่งอยู่ข้างจนนายฉัดชัยล้มลงนะฮะสุดท้ายนายฉัดชัยตายนะฮะ
แต่ว่าคุณยายแดงบอกว่าตอนนั้นน่ะยังเห็นว่านายฉัดชัยถูกยิงไปพยายามวิ่งหนี
แต่นายแดงตามไปยิงซ้ำอีกหลายนัดจนเขาตายทีแรกเขาไม่ตาย
พอเห็นว่านายแดงเนี่ยยิงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ
ยายอดคุณยายบอกว่ารีบวิ่งเข้าไปหาลูกชาย ตอนนั้นลูกชายถูกยิงบาดเจ็บ
เพราะกลัวว่าจะถูกนายแดงยิงซ้ำทิ้งไม้เท้าเลยฮะวิ่งเลย
วิ่งไปหาลูกชายตรงม้านั่งที่ถูกยิงทั้งที่ปกติตัวเองเดินยังไม่ค่อยคล่อง
เห็นลูกชายเนี่ยตอนนั้นที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยเลือดออกปากออกจมูกเต็มเลย
ระหว่างนั้นลูกสาวคือนางพันธกา ก็เห็นแม่ไปหาพี่ชายที่ถูกยิง
ก็กลัวแม่จะไม่ปลอดภัยวิ่งตามมาช่วยป้องกันแม่อีกคนนึงกลัวแม่จะถูกยิง
แต่ยังไม่ทันจะวิ่งมาถึงแม่ ลูกสาว ถูกยิงเข้าไปฮะที่ข้อเท้าซ้าย
เป็นกระสุนลูกหลงในช่วงที่นายแดงยิงไปยิงมาแล้วไปยิงนายฉัดชัยยิงซ้ำเขาจนเขาเสียชีวิต
หลังจากนั้นนายแดงก็เดินหนีออกไป
เป็นยังไงหูวิ่งไปหาลูกกอดลูกไว้ กลัวกลัวมันจะทำลูกเนาะ มันจะเอาลูกแม่ตายแน่
ลูกสาวแม่นั้นมันเห็นแม่วิ่งไปหาพี่ชายมัน
พี่ชายมันแล้วก็มันก็วิ่งตามมันกลัวว่า คนร้ายจะยิงแม่เนี่ยกับที่พี่ชาย
นี่ฮะแม่ซุ่มเสียงยังแข็งแรงนะคุณยายอายุแปดสิบเจ็ดแล้วนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป นี่ฮะ ติใช่ไหม
นี่คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขแล้วไปให้ยายเขาวิ่งอีกรอบหนึ่ง
ยายบอกยายไม่ไหวแล้ววิ่งได้รอบเดียว ยังมีแรง แต่วันนี้เมื่อกี้ยายยายก็วิ่งไหวนะ
ยายวิ่งให้ดูเลยอะ แปดสิบเจ็ดแล้วอะนะครับ ยายมีแรงแข็งแรงนะ
คุณยายยอดบอกว่าตอนที่เกิดเหตุใจคอไม่ดีเพราะเห็นลูกชายเนี่ยโอ้โห
เลือดออกปากออกจมูกนะพูดอะไรตอบโต้ก็ไม่ได้นะครับ
ตอนนั้นกลัวมากว่าจะเสียลูกชายไป สาเหตุที่เกิดขึ้นคาดว่าคงมาจากเรื่องน้ำปลาปลาหมู่บ้านนั่นแหละนะ
ที่ลูกชายกำลังดูแลอยู่กับนายฉัดชัยนายแดงเนี่ยหาว่าลูกชายกลั่นแกล้ง
เพราะนายแดงเขาก็ทำน้ำปลาปลามาขายให้กับชาวบ้านเหมือนกัน
แต่อันนั้นเขาทำขายแต่อันนี้เขาเป็นประปาหมู่บ้านนะครับ
ซึ่งที่บอกว่าลูกชายไปทำน้ำปลาปลาพยายามจะกลั่นแกล้งนายแดงให้ทำมาหากินไม่ได้
ไม่เป็นความจริงพฤติกรรมของนายแดงถือว่าโหดเยี่ยมมาก
อยากให้ตำรวจลงโทษให้ถึงที่สุด เพราะหากปล่อยออกมาก็จะเป็นอันตรายกับคนในหมู่บ้าน

อาการเขาก็ไม่ดีหรอกแม่ก็ บอกให้ลูกทำสติดีนะ
ลูกได้ทำอะไรไว้ก็นึกถึงบุญคุณแม่ไปรักษาเนอะ
แม่ก็อำพึงไปเรื่อยแล้วค่ะแล้วแล้วก็มันยังไม่จากเท่าเขาไปโรงพยาบาลอะมันก็
มันดึงไม่พูดอะไรอยากกับแม่เลยขอให้ลูกเรานี่ปลอดภัยแม่ก็พอใจแล้ว
แม่คิดอย่างนี้แม่ไม่คิดราคาใครเลยมันโหดร้ายโหดร้ายจริง
แม่อายุถึงแปดสิบแปดสิบแปดแล้วยังไม่เคยมาพบเดี๋ยวนี้
นี่แปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแล้วเห็นไหมฮะโอ้โห ทีนี้เราก็จะลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อย
ฝั่งของผู้ต้องหานะครับที่บอกว่าเขาเนี่ยโอ้โหทำน้ำปลาปลาน้ำอุปโภคบริโภค
ขายให้กับชาวบ้านแต่คณะกรรมการประปาหมู่บ้านเนี่ยมากลั่นแกล้งเขา
ไปขุดบ่อเพิ่มเติมแล้วไปขุดในแถวที่ของเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของนายแดงนะครับอยู่ห่างอยู่ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ
ใกล้กันนิดเดียวเนี่ยฮะคุณยายก็เลยเป็นห่วงไง ว่าโอ้โหนี่ถ้าเกิด จะประกันตัว
จะพ้นโทษออกมาก็แล้วแต่จะอยู่กันยังไงค่ะเกิดลูกชายหายเจ็บกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วจะยังไง
แล้วอยู่ใกล้กันไงโอ้โหเนี่ยฮะตรงเนี้ยครับทุกผู้ชมครับ
เป็นตึกแถวสองชั้นขายรถจักรยานยนต์นะฮะแต่ว่าวันนี้ร้านปิด
มีแผ่นกระดาษเขียนเบอร์โทรติดไว้นะฮะ คุณกิติศักดิ์ก็เลยเออลองโทรไปหน่อยนะ
เผื่อจะขอข้อมูลแต่ไม่มีใครรับสายนี่ฮะ
หลังจากนั้นก็เลยไปที่วัดทาป่าศักดิ์ เป็นที่ตั้งศพของนายฉัดชัย
ครอบครัวของนายฉัดชัยบอกว่านายฉัดชัยเพิ่งมาทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ไม่กี่ปี
ตั้งใจทำงานมากทำงานเพื่อลูกบ้านไม่เคยคิดถึงความสุขส่วนตัว
เวลาใครมาขอความช่วยเหลือจะไปช่วยทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
ส่วนปัญหาเรื่องงานไม่เคยเล่าให้ทางครอบครัวฟัง แต่ครอบครัวบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ย
นายแดงเขาทำน้ำประปาแข่งกับประปาหมู่บ้าน เพราะว่าบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าน้ำประปาหมู่บ้าน อืม
มันก็ไหลบ้างไม่ไหลบ้างไหลแรงบ้างไหลไม่แรงบ้าง
ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรบางคนเขาก็ต้องใช้บริการน้ำปลาปลาของนายแดงที่ทำขาย
นะฮะ นายแดงเขาคิดค่าน้ำประปาหน่วยละแปดบาท ส่วนประปาหมู่บ้านเขาคิดหน่วยละหกบาท
นายแดงเนี่ยคิดแพงกว่าสองบาทต่อหน่วย แต่ปีนี้น้ำประปาในหมู่บ้านไม่ขาดแคลน
ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำปลาปลาหมู่บ้าน แล้วไม่กี่เดือนที่ผ่านมานายแดง ไปหลอกให้ชาวบ้าน
ไปร้องเรียนหน่วยงานราชการว่าบ่อน้ำปลาปลาของหมู่บ้านเนี่ย เป็นของตัวเอง
หน่วยงานราชการต้องมาตรวจสอบแล้วพบว่าเอ้ามันไม่ใช่ของนายแดงนี่อันนี้มันของหมู่บ้านเขา
นายแดงก็เลยไม่พอใจ เนี่ยแล้วก็จะคอยคิดว่าตัวเองเนี่ย
ถูกทางคณะกรรมการประปาหมู่บ้านเขากันแกล้งอยู่ตลอด
เสมอว่าเหมือนทางนี้จะแกล้งใส่ร้ายเขาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่มันไม่ใช่อะ วันนั้นที่วันนั้นที่ไปที่อำเภอประหลัดก็พูด
พูดให้ฟังทิ้งแล้วพูดให้เขาฟังว่ามันไม่ใช่
แล้วเขาก็มาดูที่ดูอะไรกันเขาก็ มันไม่ใช่ของเขา
มันเป็นของส่วนรวมตรงเนี้ยค่ะ คือเขาเขาอาจจะเข้าใจว่า
ตรงร่องน้ำเนี่ยเป็นที่ของเขาแต่จริงแล้วร่องน้ำมันก็ต้องเป็นของชุมชนใช่ไหมคะ
ความหวังอะไรพังทลายหมดเลย ที่แรกกะมาว่าจะมาอยู่แบบ
ทำเพื่อพัฒนาที่นี่ให้มันดีอะค่ะ
เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องวางให้หนูกับแม่อยู่แต่แต่หนูคิดว่าพ่อหนูอะค่ะเขา
เขาคงไม่ได้โกรธแค้นหรือว่าไม่อะไรอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาก็ทำทำสุดความสามารถของเขาค่ะ

เขาไปทำงานทำเพื่อชุมชนอันนี้เป็นเจตนารมณ์ของเขา
นี่ฮะมันก็สืบเนื่องมาจากปัญหาเรื่องของ
แหล่งน้ำที่จะมาผลิตน้ำปลาปลา

ตรงจุดที่เป็นปัญหาก็คือจุดที่เป็น บริเวณลำห้วย
เป็นลำห้วยสาธารณะที่อยู่ติดกับที่ดินของนายแดงนะครับ
ซึ่งนายกมล เพียรพนัทศักดิ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงนะครับ
บอกว่า เขาเองเขาก็เป็นกรรมการประปาหมู่บ้าน
ทางหมู่บ้านทำน้ำปลาปลามานานแล้วนะฮะ
ทำก่อนที่นายแดงจะมาทำน้ำปลาปลาขายให้กับชาวบ้านอีก
แล้วบ่อน้ำปลาปลาของหมู่บ้านเนี่ยอยู่ที่บริเวณลำห้วยสาธารณะ
ซึ่งมันติดกับที่ดินของนายแดง
ตรงจุดเนี้ย บางทีทางหมู่บ้านเนี่ย

ก็ต้องไปดูแลซ่อมแซมไปซ่อมบำรุงอุปกรณ์
ตรงเนี้ยฮะ นายแดงก็กล่าวหาว่า จะไปแย่งน้ำ ค่ะ

ความจริงแล้วมันเป็นลำห้วยสาธารณะ
ทางหมู่บ้านเขาเอาไปผลิตน้ำปลาปลา

แต่นายแดงเองเนี่ย พอไปเอาน้ำมาทำประปาขายต่อให้ชาวบ้าน
ตัวเองอาจจะลงทุนทำโค้งทำเครื่องผลกผลิตอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
จะใส่แท้งใส่ถังใส่ขวดอะไรก็แล้วแต่

แต่ว่าไปหาว่าคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย

แย่งน้ำของเขาเป็นน้ำในที่ดินของเขา
ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะฮะ
บางทีก็เสมิร์ดมันไหม้บ้างมันเสียบ้าง

พวกผมเขาต้องไปดูน้ำบ่อน้ำ
แต่บ่อน้ำมันติดขับรั้วของคนก่อเหตุครับ
แล้วคนก่อเหตุหาว่าพวกผมเขาจะไป
รังแก่เขาจะไปหาล่อผู้ว่า
ล่อให้เขามาว่าผมเขายิงว่าอย่างงี้
เขาพูดอย่างนี้นะครับอ่า
ผมเขาก็ไม่มีเจตนาจะทำอะไรสักอย่าง
ผู้ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นกรรมการ
แล้วเขาก็มาหากันแกล้งว่าพวกผมไปว่าเขา

ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของการยิงผู้อื่นที่บาดเจ็บอีก
ก็คุมตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวจะรอสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมต่ออีกหน่อยนะฮะ ค่ะ